คนบันเทิงและคนใกล้ชิดของคุณปอทฤษฎีต่างได้โพสต์ข้อความเพื่อร่วมไว้อาลัยและให้กำลังใจครอบครัวสหวงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าก่อนหน้าที่คุณปอจะเสียชีวิตหนึ่งวัน คุณบุ๋มได้ฝันถึงคุณปอค่ะ
นักแสดงและพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาหนึ่งในคนบันเทิงที่มีความสนิทสนมกับพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎีได้เดินทางไปร่วมรดน้ำศพและส่งร่างไร้วิญญาณของนักแสดงรุ่นน้องกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและโพสต์รูปขณะที่โบแวนด้าอุ้มน้องมะลิลูกสาวตัวน้อย
จอพระเอกหนุ่มในกองถ่าย จึงได้ถามว่าหายดีแล้วหรือ ซึ่งปอก็ส่งยิ้ม และบอกว่าสบายดีแล้ว จากนั้นพอรุ่งเช้า บุ๋มจึงได้รีบโทรศัพท์ไปเช็คอาการกับทางญาติของโบแวนด้า
ด้านนางเอกคนล่าสุดของปทฤษฎีอย่างเมย่านนทวัน
ได้โพสต์ถึงนักแสดงรุ่นพี่นะคะ
โดยเมื่อช่วงสายวันนี้เจ้าตัวได้ไปร่วมรดน้ำศพปทฤษฎี
ซึ่งวินาทีนั้นใจหายอย่างบอกไม่ถูก
เมื่อได้เห็นหน้าของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ
ทุกคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
แต่ความรู้สึกยังเหมือนว่าปอยังไม่ได้จากไปไหน
นอกจากนี้ยังได้เห็นภาพที่ภรรยาคู่ชีวิตโบแวนด้า
มันจงหอมที่หน้าผากสามีผู้ล่วงลับอย่างธนุถนอม
รวมถึงน้องมะลิลูกสาวตัวน้อย
ผู้เป็นแก้วตาดวงใจของนักแสดงรุ่นพี่
ที่จ้องมองเหตุการณ์อย่างไร้เดียงสา
ซึ่งบรรยากาศทั้งหมดเมย่าบอกว่า
จุกอกแล้วก็ชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณโบ
และพร้อมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงค่ะ

ภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ผู้ที่คุณพ่อสงวนสหวงเคยเอ่ยปากกับนักข่าวว่า

เพราะดูแลพระเอกหนุ่มปทฤษฎีอย่างใกล้ชิด
รวมถึงคนให้กำลังใจครอบครัวสหวง

ที่ปอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ว่าเป็นผู้ที่ปั๊มหัวใจปอถึงสองครั้ง
ก่อนที่ปอจะสิ้นชีวิตลงอย่างสงบ
โดยบรรยายความรู้สึกอย่างสุดซึ้งว่า
ขอบคุณพระเอกหนุ่มที่สู้กับทีมแพทย์มาโดยตลอด
วันที่เจ้าตัวแจ้งว่าปอไม่มีขา
ก็บอกว่าจะสู้ไปกับบรรดาคุณหมอ
วันที่ปอซุดก็มองหน้าและบีบมือตนไว้
ในวันที่พวกเราเริ่มท้อพระเอกหนุ่มก็ยังสู้

แม้เมื่อพระเอกหนุ่มผู้เป็นเสมือนพี่ชายคนโตจากไป
แต่ยังทิ้งอะไรไว้ในใจน้องคนนี้เสมอ

ให้คนเขาด่าหรือสู้แบบวีรบุรุษ

ก่อนจะแสดงความอาลัยพร้อมระบุว่า
จากน้องชายผู้กระชากวิญญาณพี่
กลับมาด้วยสองมือนี้สองครั้ง
และผู้ปล่อยมือให้พี่จากไปอย่างสมศักดิ์ศรี